มาดูเหตุฆ่ากันตายกันหน่อยนะเกิดขึ้นที่สนามไก่ชน
ไก่แพ้แต่คนมันไม่ยอมแพ้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะคนที่เป็นเจ้าของไก่ชนที่แพ้เนี่ยโอ๊ยแพ้ละพานค่ะ
เอาลูกปืนมากราดยิงคนที่ไปอยู่ในงานแบบนี้ค่ะ
สนามไก่ชนแบบนี้นะคะแล้วคนที่โดนยิงเสียชีวิตเนี่ยก็คือ
เจ้าของไก่ชนที่เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งเดิมทีเดียวไม่ใช่คู่กรณีกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องราวมันมีรายละเอียดเยอะดิฉันเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือเป็นเหตุการณ์นะคะพันธุ์ตำรวจโท
ธีรวัตรจันสีเพชรรองผู้กำกับสอบสวนสพดอนหัวล่อค่ะ
เอาความคืบหน้าของคดีก่อน
รองภูมิกับเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติออกหมายจับมือปืนแล้วนะคะ
มือปืนก็คือนายสุพศสงวนพงศ์อายุสามสิบห้าปี
ข้อหาด้วยกันโดนไปก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธปืน
ไปในทางหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
นายสุพธไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิง
นายวิรัติศรีสวัสดิ์อายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นเจ้าของไก่ชนที่เขาชนแล้วชนะ
ส่วนมือยิงเป็นเจ้าของไก่ชนที่ชนและแพ้
จุดเกิดเหตุก็คือสนามชนไก่ตลาดลุงสนตำบลดอนหัวล่อ

ตอนนี้ก็เตรียมที่จะขอสารอนุมัติออกหมายจับนะคะ

เหตุการณ์เกิดเมื่อวานวันนี้ขอสารอนุมัติออกไม้จับ
เพราะคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานอะไรมากมาย

ทีนี้จากการสอบปากคำนายสมพงศ์ศรีแพงมนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คุณสมพงศ์เป็นกรรมการตัดสินไก่ชน
บอกว่า ก่อนเกิดเหตุมีคู่ไก่ชนระหว่างสองซุ้ม
แรกก็คือซุ้มกลางซอยซุ้มที่สองก็คือซุ้มสักกริน
สองซุ้มเนี่ยเขาเอาไก่มาชนกันมีเงินเดิมพันก็คือ ห้าพัน บาท
ปรากฏว่ากรรมการตัดสินให้ไก่ชนของซุ้มกลางซอยแพ้
ต้องเสียเงินเดิมพันระหว่างนั้นเองค่ะ
เจ้าของไก่ชนตัวที่แพ้ก็คือนายสุพศมือปืนด้วย
ไม่ยอมรับผลการตัดสินเกิดการทะเลาะวิวาสกับเซียนไก่ชน
ที่เขาก็อายุมากแล้วนะคะเกิดการทะเลาวิวาสชกต่อยกันขึ้น
ทีนี้ผู้ตายคุณผู้ชม ผู้ตายเนี่ยเข้าไปห้าม
แล้วนายสุพธเนี่ยชักปืนออกมาเลยยิงขึ้นไปท้องฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็หลังจากนั้นก็ยิงเนี่ยนะคะแตกฮือกันแบบนี้นะคะ
ไม่มีใครอยู่รอลูกปืนนะคะทุกคนวิ่งหนีกันหมดเลยค่ะ
นายสุพศพอแบบนั้นแล้วเดินตามผู้ตาย
วิ่งตามผู้ตายมาเลยรัวปืนคุณยิงใส่ผู้ตาย
ผู้ตายก็พยายามหลบหนีแต่มันไม่พ้นกระสุนปืนค่ะ
ปรากฏว่ากระสุนปืนไปถูกผู้ตายล้มลงเลยนะคะ
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกัน
ปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลแบบนี้เพื่อให้เขาฟื้นกลับคืนมา

เพื่อนของผู้ตายได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนุกรธรรมวิจารณ์ภูมิกับสพดอนหัวล่อบอกว่า
คาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องของความไม่พอใจที่ไก่ชนตัวเอง
ตีแพ้แล้วก็เสียพนันขณะนี้ตำรวจบอกว่า
มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวนายสุพศมือปืน
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติประวัติก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่นะ
ตอนที่เขาก่อเหตุคลั่งยิงคนในที่ตีไก่เนี่ยนะคะสนามตีไก่เนี่ยเอาปืนติดตัวไปด้วย
ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ไปถึงแม้ว่าศาลจะอนุมัติออก
หมายจับแล้วก็ตามแต่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจ
ที่ไปตามจับกลุ่มตัวเขาเนี่ยจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะอะไรเพราะว่าตอนหนีไปเอาปืนไปด้วย
ก็ไม่รู้หรอกว่านายสุพธจะยิงสวนมา
ตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปจับกลุ่มอยู่หรือเปล่า